ล่ะในยุคนี้ปัจจุบันเนี่ยเราจะเข้าไปไหนตามตึกอาคารต่าง

เสร็จปั๊บเราก็ต้องสแกนนงสแกนนิ้วเพื่อจะเข้าตึกเข้าห้องของเรา

นี่บางทีนะเข้าออกเข้าออกบางทีมันงงนะ
สรุปจะวัดอุณหภูมิก่อนหรือว่าจะต้องสแกนนิ้วก่อน

พี่คนนี้งงเลยล่ะครับ
โอ๊ยมึนมึน

คือวัดอุณหภูมิเสร็จจะเข้าเลย

สแกนนิ้วตรงเครื่องวัดมันซะเลย

บางทีนะเราเข้าเราออกตึก บ่อยๆ ค่ะ
งานเยอะไงต้องติดต่อประสานงานคนนั้นคนนี้
โอ้ทีนี้งงไปหมดแล้วครับ
โอ้โหเอาแต่ก็ต้องยอมรับจริงว่ายุคนี้สมัยนี้มันก็ต้องทำกันแบบนี้แหละ
ไม่งั้นนะเรื่องราวของโควิดมันก็ไม่จบลงง่าย

นั่นแหละความผิดพลาดมันก็ต้องเกิดขึ้นได้บางครั้งบางครา
แต่ดีนะที่เพื่อนนะนะอุตส่าห์ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐาน

เป็นการประจานจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนเป็นการเตือนสติกันค่ะ
แต่สุดท้ายคลิปนี้ได้รับการเผยแพร่ไปทั่วประเทศแล้วนะครับ
ตอนนี้ทุกคนรู้จักกันที่หมดแล้ว
จริงแนะนำนิดนึงถ้าเกิดมีจุดสแกนนิ้วเยอะก็ควรจะมีแอลกอฮอล์นะ
เออให้แบบว่าสแกนเสร็จล้างมือหรืออะไรทำความสะอาด
แต่ว่าดิฉันว่าแต่ละบริษัทเขามีมาตรการอยู่แล้ว

บางทีผมชอบเอาหน้าผากไปใกล้ไอ้ที่สแกนอุณหภูมิ
พอทำเสร็จปุ๊บอ้าวพอจะไปสแกนนิ้วเอาหัวเนี่ยแหละไปใกล้ตรงที่สแกนนิ้วก็เป็นเหมือนกัน

จริงมันเป็นได้คุณบางคนเหม่อมันก็จะมีอาการเรา

มันก็เลยมีอาการเบลอบ้างเล็กน้อยซึ่งมันเกิดขึ้นได้
แต่ว่ายังไงก็มีสติกันเยอะแล้วกันนะคะ